ช่วงนี้ตลอดกันไปหน่อยทั่วประเทศเลยนะคะ
ถ้าพูดถึงงานเที่ยวของภาคอีสาน
จะพาไปที่ขอนแก่นก่อน
ขอนแก่นเมืองนี้เนี่ยเขามีประเพณีมีเทศกาลดีเยอะแยะเลยนะคะ
แน่นอนค่ะคุณต้องบอกว่าเป็นงานเทศกาลหมอลำ
ครั้งแรกในไทยและครั้งแรกในโลก
เอองานนี้เอาใจสายย่อสายตื๊ดสายเสิร์ง
คุณสองคนเนี่ยเป็นสายเสิร์งกับเขาด้วยนะ

ไปกันดีกว่าค่ะขอนแก่นนะคะ
งานนี้จัดใหญ่มากมายเลยค่ะคุณผู้ชมไปดูกัน
คุณได้ยินจังหวะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไหม

ไม่ใช่คุณมันเป็นจังหวะแบบคลาสสิกขายไม่ได้เลย
เวลาแบบเป็นหมอลำซิ่งอะไรอย่างนี้นะคะ
ต้องมีจังหวัดตื๊ดแบบนี้นะคะ

สนุกสนานแล้วคุณดูก่อนบนเวที
นี่พระเอกนางเอกหมอลำเขาออกมาร่ายรำร้องเพลงกันโอ้โห

ถ้าไปเที่ยวงานนี้ผมแนะนำให้ใส่แว่นกันแดดไปด้วย

มันวบขนาดนี้
ตาเตอเสียหมด ตาพร่าได้

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาไปร่วมงานด้วยนะคะครับ

แล้วก็เปิดงานกันอย่างยิ่งใหญ่งาน
จัดที่บริเวณลานกีฬาต้านยาเสพติดสวนสาธารณะบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่น
ย้ำแล้วย้ำอีกเลยคุณว่างานนี้ยิ่งใหญ่ครั้งแรกในไทยและครั้งแรกของโลกด้วยนะคะ
คุณงานนี้นะเขาหวังที่จะเผยแพร่ศิลปะพื้นบ้านหมอลำแล้วก็ร่วมสืบสานมรดกภูมิปัญญาทางด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะ
แล้วก็ยังเป็นการสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยเองทั้งชาวต่างชาติให้มาท่องเที่ยว
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคอีสาน
โดยเฉพาะที่ขอนแก่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดใหญ่นะคะที่มีงานดีๆมีประเพณีน่าสนใจมาก
โดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็คาดว่าจะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับจังหวัดขอนแก่นด้วยคุณ
เชื่อเลยว่าเป็นการกระตุ้นเหล่าบรรดาพ่อยกแม่ยกอีกต่างหาก ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะว่างานใหญ่อย่างนี้ก็มีศิลปินแห่งชาติหมอลำจากคณะต่างมาร่วมงานกันครับ
นะคะซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
หมอลำแก่นนครบันเทิงศิลป์หมอลำเพชรแพรวา
มากันเยอะเยอะยิ่งกว่านี้อีกบรรยายไม่หมดนะคะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับขอนแก่นค่ะ
จัดใหญ่ในช่วงสุดสัปดาห์นะคะ
ซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนและนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีเลยคุณ
เชื่อเหลือเกินว่ามีครั้งนี้แล้วก็ต้องมีครั้งต่อไป
เพราะบางคนแบบอุ๊ยพลาดพลาดถูกต้องไปอีก
ก็น่าจะเป็นงานที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
เป็นเทศกาลของเขาไปเลยเนาะ